สาวธอมคนหนึ่งถูกตบหน้านะฮะแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย
รวมถึงผู้ชายที่มาตบหน้าทำร้ายร่างกายถือมีดขู่ด้วย
ตัวเธอเองก็แปลกใจทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ทำไมมาหาเรื่องกันแบบนี้หรืออาจจะเป็นเรื่องของชู้สาวนะครับ
ล่าสุดตำรวจเผยว่ารู้ตัวชายดังกล่าวแล้ว
เตรียมจับตัวมาดำเนินคดีมาติดตามเรื่องนี้
แล้วก็ดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ

จากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิป
แล้วก็ข้อความอ้างว่าชายคนหนึ่งเข้ามาโวยวายด่ากราด
ถ้อยคำหยาบคายแล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายผู้หญิง
บริเวณหน้าสวนตำหนักน้ำเขตเทศบาลเมืองชมบุรี
ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรี
ล่าสุดหญิงสาวเจ้าของคลิป
ได้เข้าแจ้งความไว้กับพันธ์ตำรวจโทนิทิศทองดี
สารวัตรสอบสวนสพเมืองชมบุรีแล้ว
จากการสอบถามนางสาวสายนามสมมุติอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เปิดเผยนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณช่วงตีสองครึ่ง
ขณะที่ตัวเธอเองพร้อมแฟนสาวกำลังซื้อส้มตำ
ถอยรถมาจอด ต่อมานะครับมีชายใส่เสื้อสีส้ม
เปิดประตูลงมาแล้วก็หาเรื่องด่าทอเธอแบบเสียหาย

แต่กลับโดนตบที่ใบหน้าแล้วก็หน้าผากสองครั้ง
จากนั้นนะครับได้เดินไปเตะหลานของแฟน
โดยที่ผู้ชายคนดังกล่าวถือมีดสั้นคมขู่เธอด้วย
นางสาวทรายบอกด้วยว่าส่วนตัวเธออยากจะถามว่าอยู่ดี
ตบกันทำไมมาทำร้ายกันทำไม
จะเอามีดมาแทงกันรู้จักกันหรือไง
ซึ่งก็ได้มีการแจ้งความไว้ที่สพเมืองชมบุรี
โดยเธอบอกว่าเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
ทางด้านของตำรวจพันตำรวจ พันตำรวจโทนิทิศทองดี
เจ้าของคดีเปิดเผยนะครับว่าตำรวจชุดสืบสวนติดตาม
แล้วก็เบื้องต้นก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
ซึ่งทางชุดสืบสวนได้ติดตามจับกลุ่มตัว
ถ้าแจ้งความคือแจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็พกพาอาวุธมีดโดยไม่มีเหตุอันควร
พร้อมกับเตรียมนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ